ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะถ้าเกิดหลายคนอยากจะไปท่องเที่ยว

บางคนบอกว่าจะไปภาคอีสานไม่รู้ไปที่ไหน
ไปที่นี่เลยแนะนำเลยว่าสวยงามมากเป็นลานหินค่ะ
เนืองแน่นไปด้วยทุ่งดอกย่านานาพันธุ์เลย
อยู่ที่บริเวณวรรณอุทยานภูสิงห์ภูผาพึ่งจังหวัดอำนาจเจริญ
สวยงามขนาดไหนติดตามจากรายงานค่ะ
สายลมพัดดอกหญ้าที่กำลังออกดอกชูช่อปลิวไสวตามแรงลม
นับเป็นความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสรรสร้าง
ดอกย่าเหล่านี้ขึ้นเองได้ตามลานหิน
เบ่งบานสะพรั่งไปทั่วบริเวณวนอุทยานภูสิงห์ภูผาพึ่ง

รอให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงดงามตลอดในช่วงฤดูหนาวนี้
ซึ่งมวลไม้ที่นี่ประกอบด้วยดอกย่านานาชนิดผุดขึ้นเต็มพื้นที่
ออกดอกหลากหลายสีสร้างสีสันได้อย่างสวยงาม
โดยจะออกดอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างเช่น
ดอกย่าข้าวก่ำน้อยหรือดอกดูสิตานามอันภัยร้อ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏในราชการที่เก้า
พระราชทานไว้เมื่อครั้งเสด็จทุ่งดอกไม้ป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร
นอกจากนี้ยังมีดอกเหลืองพิสมรหรือดอกสร้อยสุวรรณา
ดอกกระดุมเงินหรือดอกย่ากระจ้อน
ดอกย่าน้ำค้างหรือดอกหยาดน้ำค้าง
ดอกกระดุมทองหรือดอกย่าขนไก่
วนอุทยานภูสิงห์ภูผาพึ่งมีพื้นที่คาบเกี่ยวสามตำบล
คือตำบลคึมใหญ่ตำบลเหล่าพรวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
และตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา
มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งหมื่นไร่
กรมป่าไม้ได้ดำเนินการจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สอง
นับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นของจังหวัดที่ได้รับความนิยม
โดยอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ
มักจะมีนักปีนเขาไต่เขาเดินทางขึ้นไปชมทิวทัศน์
ทัศนียภาพบนยอดเขาอย่างต่อเนื่อง
และช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้ยิ่งทำให้การเดินเขาไม่ร้อนอากาศดี
จึงเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับคนที่อยากไปโอบกอดกับธรรมชาติค่ะ
และช่วงนี้ในพื้นที่ก็ได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นเส้นทางเดินเท้า
ขึ้นเขาชมธรรมชาติโดยไม่หลงป่า เพราะมีแนวชี้บอกทางเดินที่แน่ชัด
ระยะเวลาในการเดินเท้าท่องเที่ยวชมธรรมชาติโดยรอบจนกลับมาที่เดิม
ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง
อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยศรีโทเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ผาหินวงกฎ น้ำตกห้วยทราย น้ำตกพญานาค และถ้ำยาภูเอ็น
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปพักค้างแรมบนอุทยานก็มีบ้านพักรับรอง
และลานกลางเต็นท์ไว้บริการ ซึ่งจะได้รับความปลอดภัย
ดื่มดำกับบรรยากาศในช่วงฤดูหนาวได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน